คือหมายเรียกจริงแล้วเรียกให้ไปพบเจ็ดมิถุนายน
คุณอนันต์ก็ติดต่อเข้าไปเลยบอกว่าขอไปก่อนแสดงความบริสุทธิ์ใจไปวันนี้เลยห้ามิถุนายน
ก็เป็นคดีเรื่องของการร่วมกันฟอกเงินนะคะเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์และวัดพระธรรมกาย
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งก็คือข้อหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน
ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตภายในสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์จำกัดและเชื่อมโยงกับที่ดินของวัดพระธรรมกาย
แต่นายอนันต์เข้าพบก่อนกำหนดค่ะโดยนายขจรศักดิ์พุทธานุภาพอัยการพิเศษฝ่ายสอบสวนสาม
ออกมาเปิดเผยว่านายอนันต์เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาก่อนกำหนดเพราะอยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
พนักงานสอบสวนก็ได้ชี้แจงให้นายอนันต์รับทราบข้อกล่าวหานะคะซึ่งนายอนันต์เองปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วบอกว่าไม่เคยรู้จักกับนายสุภชัยศรีสุภอักษรมาก่อนเลยเดี๋ยวขอเวลาหกสิบวันรวบรวมเอกสารเพื่อมาชี้แจงต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ
ผมเพิ่งกลับมาไม่มีเอกสารอะไรเลยนะครับเพิ่งกลับมาก็รีบมารายงานท่านเนี่ยครับมาก่อนกำหนดเนี่ย ก่อนหน้านี้เรารู้จักคุณสุภชัยมาก่อน ไม่เคยรู้จักสุภชัยครับไม่รู้จักสุภชัยครับ ในวัดเจอกันเยอะมากครับเจอคนเต็มไปหมดเลยครับ เคยเจอกันในวัด เห็นมีภาพว่าได้เดินถือ ผ้าไป เดินกับทุกคนนะครับมีเดินกับคุณบุญชัยเดินกับคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดนะครับแต่ว่าออกจากวัดก็ไม่เคยคุยกัน
คุณผู้ชมครับคดีนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากว่า

ล้านบาทตัดสินใจบริจาคให้กับมูลนิธิคุณยายจันทร์ขนนกยูงซึ่งมีพระธรรมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นองค์อุปถัมภ์นะครับวันนี้ก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาเดี๋ยวรอความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ